รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร มูไนท์ สนับสนุนโดย

มูไนท์ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
มูเตรูไม่เข้าใครออกใคร

ถ้าสมมุติจะบอกว่านางเป็นนางงาม

ที่เรียกว่าชนะการประกวดด้วยนะ
รับรองว่าคุณจะต้องชอบถึงชอบมาก
นี่ไงแต่ผมรู้มานะครับว่าไม่ใช่สวยธรรมดานะ

สวยแบบโลกต้องจำนะ

เขาบอกโอ้โหนี่แหละคือมู

เพราะว่าอยู่กับโรงศพตลอดเวลาเธอ

ซุปเปอร์สตาร์คนแรกของประเทศไทยมาครองครับ

สวัสดีครับคุณนาตาเรีย เรีย แอม

ใช่ค่ะ เชิญครับเชิญครับ แต่งตัวนานไหมฮะเนี่ย
แต่งตัวก็ตื่นเต้นมากค่ะผมมารายการนี้

อย่างคุณผีจะกล้าหลอกเหรอ?
หรือของจะกล้าเข้าเหรอ?
ก็ผีไม่กล้าหลอกของไม่กล้าเข้าแต่โดนมาเยอะ
ก็เลยต้องมีเรื่องเล่าให้ฟัง
งั้นเชิญนั่งขออนุญาตใช้ชื่อเล่นแล้วกันชื่อหนูหนึ่งนะ ใช่

นาตาเรียเพียแคมเนี่ยเป็นชื่อในวงการ
เราเห็นได้เห็นกับการประกวดแดคควีนนี่แหละของคุณ

Drag Queen ก็คือการแต่งแบบหนูนี่แหละเอาผู้ชายมาแต่ง มันเป็นศิลปะ แต่งเป็นหญิง
หนึ่งมันเป็น artist เราคือศิลปินค่ะใช่แล้วที่เมือง
เขามีการประกวดมาสิบกว่าปีแล้วเมืองไทยก็เลยออกมาทำใช่

เห็นบอกประกวดครั้งนี้กว่าจะได้เงินรางวัลห้าแสน
คุณมูเต็มเหนียวเลย

ก็อันดับแรกเราก็มูที่บ้านก่อนเลยค่ะ
เพราะว่าที่บ้านเนี่ยเป็นร้านจำหน่ายให้เช่า
พวกแบบเทวรูปพระพุทธรูป
ที่มาจากเมืองจีนและของเมืองไทยด้วย

แล้วก็ชื่อว่าร้านเมตตาธรรมเนี่ย

แล้วก็คือมีพระพิคเนตองค์หนึ่งตั้งอยู่หน้าบ้าน
เป็นองค์ประธานพรแบบใหญ่มาก ครับ
ตั้งไว้ตอนแรกเรากะว่าเออถ้ามีใครสนใจก็เช่าไปได้
ก็ไม่มีคนมาเช่าสักทีนะคะ
แต่สิ่งที่ได้กลับมาก็คือกลายเป็นว่ามีคนชอบเอาของมาถวาย
นมบ้างมีกล้วยบ้างมีอ้อยบ้าง
มีพวงมาลัยบ้างอย่างเงี้ยซึ่งมันไม่ใช่ของที่บ้านอย่างเงี้ย
ก็มีเปลี่ยนเวียนมาแล้วคนเดินผ่านก็ต้องยก

ใช่ตั้งอยู่บ้านเป็นตึกแถวสองห้องสองข้างนะครับ

ก็ยังมีพระพิคเนตแถวบ้านอีก

ใช่ค่ะที่จะรวบรวมทั้งแบบว่า

งูของพระศิวะตีศูนย์สามงาม

ก็สร้างมาเป็นปางไอ สวนยะคณปติอืม
เป็นการร่วมกันสร้างของทางสอนอพระพระชัย

ในตอนแรกหนูก็ยังไม่เชื่อว่าแบบ

แต่คือเรานับถือพระพิคเนตเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว
เราก็เลยไปขอหลายอย่างมาก

เขาจะมาขึ้นมาแบบเหมือนให้ผู้คนสักการะมาทุกปีนะฮะ
แล้ววันนั้นก็มีรายการหนึ่งจะไปถ่ายหนู สำนักข่าวจะไปถ่าย อืม
แล้วเขาก็เลยอยากได้บรรยากาศไหว้พระอะไรอย่างนี้
เพราะเราเป็นคนจีนก็เลยเข้าไปเจ้าแม่ริมกอเหนียวมา ขอซะเลย
หนูก็ไหว้ยกมือไหว้อย่างนี้พร้อมกับในถาดที่เขาให้มานะคะ
แล้วก็จะมีสร้อยไข่มุก หนูก็บอกว่าหนูขอชนะนะคะ ครับ
ถ้าหนูชนะปุ๊บเดี๋ยวเสร็จเรียบร้อยปุ๊บหนูจะลงไปไหว้ถึงสุสานที่ปัตตานี
อื มแล้วปรากฏว่าได้จริง ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ สุสานท่านอยู่ปัตตานี
แล้วก็พอเสร็จสับเรียบร้อยปุ๊บก็ได้จริง
ไปหรือยังไปแก้บนหรือยัง ทำไมยังไม่ไปอะฮะ ยังค่ะเดี๋ยวใกล้ไปละ
หนูรอเงินหนูอยากว่าแบบทุกที่ที่หนูไปแก้เนี่ยหนูอยากเอาเงินรางวัลเป็น
เป็นเงินที่แบบเราได้มาแล้วก็ไปบริจาคทำบุญที่นั่น
เรื่องขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเห็นว่าไม่ใช่เพิ่งมาเป็นตอนประกงประกวดอะไรอย่างนี้

ใช่ค่ะ คือเราเป็นนักกีฬาเชียร์ลีดดิ้งเก่า
ช่วงนั้นเนี่ยเราก็ไปเป็นทั้งโค้ชด้วยเป็นนักกีฬาด้วยอยู่หลายที่
พอวันที่เราไปแข่งที่ห้างสรรพสินค้าหนึ่งปุ๊บเขาก็จะมีสารพระพรม
ซึ่งเป็นเจ้าที่อยู่ที่นู้นเราก็ไปไหว้ไปไหว้ก็นั่งพนมมือไหว้ ครับ
เสร็จปุ๊บก็ขอให้นั่นนี่นึบอยู่ดีหนูก็ร้องไห้

ใช่หนูก็ร้องไห้หนูก็ไม่รู้ว่ากูเป็นอะไรแล้วหนูก็ไม่ขยับไปไหน
ใครเรียกก็ไม่ไปอะไรไม่ไปเงี้ยก็ได้แต่มองคนข้างๆแบบเออช่วยยกกูที

ได้แต่มองคือหวังว่าเขาอะแบบเหมือนส่งสัญญาณว่าช่วยยกกูออกไปหน่อยอย่างเงี้ยแต่หนูพูดไม่ได้ไง

ก็ไม่รู้อะค่ะมันไม่พูดอะค่ะคือมันได้แบบอืมอืมอย่างเงี้ยเราก็ร้องไห้อย่างเงี้ย
จนตอนหลังมีแม่เป็นผู้ปกครองของของเด็กที่เต้นอยู่
เขาก็แบบเอาน้ำแล้วก็ใส่ดอกบัวที่ถวาย พระพรม ผสมลงไปแล้วก็ให้เราดื่ม

ซึ่งตอนนั้นมื้อเช้าหนูยังไม่ได้กินมันก็ไม่น่าจะมี อาหาร ใช่ มีอะไรอยู่ใน ท้อง
ออกมาก็เป็นน้ำเหนียวก่อนแต่มีริ่มดำผสมออกมาด้วย

มันไม่ใช่ริ่มเลือดค่ะมันเป็นสีดำมันไม่ใช่มันไม่ใช่เลือด
ถ้าเลือดมันยังแบบมีริมมันเป็นสีแดงใช่ไหมคะนี่ไม่ใช่เลือด
มันเป็นสีดำแล้วก็หนูก็อ้วกแล้วก็ออกมา
ปุ๊บพอออกมาเสร็จปุ๊บแม่เด็กคนนี้เขาแบบ

แต่หนูคิดว่าในการแข่งขันอย่างนี้ในคือคนไทยชอบคิดว่าแบบคู่ต่อสู้อย่างนี้
หนูว่ามันมีทุกวงการพี่มดดำอืมแล้วก็คือมันหาสาเหตุไม่ได้ว่าว่ามันคืออะไรอย่างเงี้ย
มันเลยทำให้เราย้อนกลับมาคิดว่าเอ๊ะสรุปอันนั้นน่ะคือกูโดนอะไรกันแน่วะ
นอกจากเรื่องขอแล้วเชื่อไหมรอดตายกว่าสิบครั้ง ตลอดเวลากว่าห้าปี ใช่
ใช่ แต่ทุกครั้งที่รอดตายเพราะ ผีกระซิบ
หนูว่าเป็นคนขับรถ แล้วก็เวลาขับรถเนี่ย บางทีขับกลางค่ำกลางคืนเนี่ย ครับ อืมอืม
บางทีเราก็อาจจะมีเหนื่อยบ้างอ่อนเพลียบ้างหรือง่วงหลับลงไปบ้าง
แล้วก็ขับก็หลับทั้งนั้นที่หลับ แต่เมื่อไหร่ที่มีคนมาบอกหนึ่ง
ตื่นเลยหรือแบบสะกิดปุ๊บอย่างนี้ใช่
แล้วเราก็ต้องวับอย่างนี้ทันที
คือเสียงที่ได้ยินเป็นเสียงผู้ชายหรือผู้หญิง

หนูไม่แน่ใจว่าองค์เทพของหนูหรือเปล่า

ขายเทวรูปนะคะแต่อีกธุรกิจหนึ่งคือ
เพราะฉะนั้นคุณก็ไม่รู้ไอ้ที่มากระซิบคุณเนี่ย
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเทพเทวดาหรือเป็นเทพที่มากับองค์พระของคุณ

ลูกค้าที่ซื้อคุณไป ลดราคาให้ เขา ใช่ใช่แต่ใช่
แต่คือแบบว่าหนูก็ยังแบบว่าไม่ไม่ได้เอกใจอะไรอย่างเงี้ย
จนแบบว่ามันหลายครั้งหลายคราวเข้า

เราก็มานั่งนึกเอ๊ะ ในรถเรามีอะไรอยู่บ้าง

เรามีทั้งพระพิฆเนศมันมีทั้งหลวงพ่อทันใจ
แต่สุดท้ายมันมีอันหนึ่งที่เราคล้องอยู่ตรง

ตรงตรงที่ที่เปิดนะฮะก็คืออันนี้

เป็นเชือกของหลวงปู่ทูบวัดแคนางเลิงค่ะ
ซึ่งคนที่เขาให้หนูมาเขาบอกว่าพกไว้
ใส่ในรถ รับรองยังไงก็รอด

ก็คือเป็นผ้าห่อ

เป็นผ้าห่อศพของคนที่มาเผามาทำอะไรในวัดแคนางเลิ้งนะคะ

แต่คุณก็เลยจะบอกว่าจะมีทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายอะเหรอ ใช่

เสร็จปุ๊บก็หลวงพ่อเขาจะทำอันเนี้ยมาทำ

เป็นไรถือไปเถอะ เนี่ยก็ดึงขดเป็นเชือกนี้

อ๋ออย่างนี้เขาเรียกว่าเงื่อนไม่ตาย

เพราะว่าเรารอดมาหลายครั้งแล้ว

บางครั้งที่มีเสียงทั้งผู้หญิงผู้ชายเนี่ย อืม

ผ้าคุมศพนั่นแหละ

กว่าปีแล้วเหรอนี่คุณขายโลงไปยืนขายด้วยใช่ไหมคุณอะ แต่งชุดอย่างนี้ไหม เอาขายด้วย ไปโอ้ยเกินไปค่ะ ขอ อยากเห็นสภาพคุณตอนที่วันเพราะเมื่อกี้เราก็ไม่เห็นนางก่อนที่ เอามาดูรูปมา
มันใช่เหรอ ว้าย นี่คือชีวิตประจำวันจริง

อยู่บ้านชื่อเฮียหนึ่ง

ทุกคน นอนสบายเงียบกิ๊บอืม
หนูเป็นสินค้าเดียวในประเทศไทยนะคะ

ก็เขาตายไปแล้วใครเขาจะกลับมาบ่นล่ะ
มีกฎกติกาหรือความเชื่ออะไรบ้างในการทำโรงศพ

จริงแล้วเนี่ยอันดับแรกเนี่ยในฐานะผู้ผลิต
เนี่ยเราก็ต้องสร้างสิ่งที่มันดีที่สุดก่อน
ความยาวของโรงเนี่ยมันมักจะเป็นไซส์มาตรฐานไม่เกินสองเมตร
เพราะว่าห่วงซุ้ยมันจะต้อง ประมาณนั้น ประมาณนั้น
ถ้าเลยสูงไปกว่านั้นมันไม่ใช่ละ
แต่คราวนี้มันจะมาเจาะดีเทลในเรื่องของพิธีกรรมต่าง
ความเชื่อ เห็นบอก เรื่องราวของผีเสื้อ ความ เชื่อ

ก็คือมีคนบอกว่าถ้ามีผีเสื้อมาเกาะ อืม เนี่ย
แสดงว่าจะมีคนตายจะมีคนมาซื้อ

ก็จากที่ผ่านมาในชีวิตก็เคยเจอผีเสื้อมาเกาะ

แต่ก็จะมีมาเกาะส่วนใดส่วนหนึ่งในบ้าน
เป็นผีเสื้อที่มาเกาะตอนกลางวัน

แต่ก็เคยมีหมอดูมาดูที่บ้าน
เขาบอกว่าบ้านนี้ถ้าจะอยู่เนี่ยร้านโรงที่เราขายเนี่ย

ตัวนี้มันเป็นลาบราดอร์ที่มีนิ้วเกินกว่าหมาตัวอื่น

เครียดคือหนูก็พูดตรงเลยที่บ้านคือแบบ
ล้มลุกคุกคานแม้กระทั่งล้มละลายก็เคยมาแล้ว
แต่เราก็อยู่รอดปลอดภัยจนบางครั้งก็นั่งคิดแบบ
ว่าแบบ เอ้ย พรุ่งนี้จะมีเงินไหมวะ

ก็เห็นอีหมาตัวนี้ มันละเลงเลือดเต็มบ้าน
ละเลงเลือดเต็มบ้านแบบเหมือนสะบัดแปลงอย่างเงี้ยค่ะ เต็มบ้าน

ก็ไปดูว่าหางมันมีเลือด
มันน่าจะกัดหางมันตัวมันเอง
ในขณะที่เมื่อคืนเราคิดว่าพรุ่งนี้จะมีเงินเปล่าวะ
หลังจากนั้นก็มีคนมาซื้อของ

โอเคคือเรื่องผีเสื้อเรื่องหมาที่คุณบอกนะมีอีกไหมฮะ

พอมันเข้าสู่พิธีกรรมของการใส่ศพแล้ว
คนที่เป็นเจ้าของร้านจะต้องถามแล้วว่า

พี่น้อง นะคะปีที่หนึ่งคนในตระกูลเสีย
เสร็จปุ๊บข้ามไปไม่ถึงปีหรือเข้าปีที่สอง

ปุ๊บร้านโลงจะต้องมีหน้าที่เอาตุ๊กตาตัวตายตัวแทนตัวที่สามใส่ลงไปให้ใน
ของคนที่สอง เพื่อ ไม่ให้คนในครอบครัวตายอีกเพื่อเป็นการตัดหยุดสต็อป ไม่มี ไม่ต้องตายกันเยอะภายในสาม ปีนี้นะฮะไม่ได้ ก็เดี๋ยวจะตายต่อกันเรื่อยๆ เพื่อไม่ให้คนในครอบครัวตาย อีกอ๋อ ไม่ต้องตายกันเยอะอ้าว แล้วถ้าเกิดเป็นคนแรกใส่เลยได้ไหม เพราะอะไรอะ

ใส่ไปเป็นตัวที่สองจะได้ตัดเลยไม่ได้เหรอ ไม่

ใครเป็นคนกำหนดใครเป็นคนคิด
มันเป็นวัฒนธรรมมาจากเมืองจีนค่ะ ใช่ อ๋อเหรอ

เพื่อเป็นอนุสรสถานให้ลูกหลานได้กลับมาไหว้

ต้องเว้นไปสามปีถึงไหว้เชงเม้งแรกได้ เออ
เหตุผลมาจากว่าในสมัยก่อนที่เมืองจีนเนี่ย
เขาต้องข้ามเขาไปหาห่วงซุ้ยที่ดีที่สุด

ตามหลักของการดูสิงแสดูฮงจุ้ย
กว่าเขาจะข้ามเขาเดินเท้าเปล่าเนี่ย
ใช้เวลาประมาณสามปีกว่าสุสานจะเสร็จ

ครบสามปีถึงจะไหว้เริ่มเชงเม้ง
แล้วก็ในขณะเดียวกันฝังแล้วก็ฝังเลย

เพราะว่าร่างกายถูกฝังไปแล้ว

แล้วคนจีนเขาก็ไม่เผากันในความเชื่อนะคะ
แล้วถ้าเกิดไม่เผาแต่ว่าเราขุดย้ายที่ล่ะ
ได้ก็ต้องเปลี่ยนโรงใหม่ซื้อสุสานใหม่

ในกรณีที่เราจะเอากระดูกขึ้นมาทำบุญกุศล

โลงศพจะต้องถูกเปลี่ยนเป็นสีแดง

ถ้ากระดูกขึ้นมายังแบบเป็นแห้งเนื้อ หนังติด กระดูกเนี่ยเราก็จะใส่ทั้งตัว ลงใส่เสื้อแบบ เออเออเออเอออืมอืม
คนจีนที่เรียบร้อยย้ายโลงใหม่แล้วก็ใส่ทั้งตัวลงไปเลยแต่บางบางที่ไงเขาอยากรู้สึกว่าอย่าเอาง่ายๆเพื่อให้ได้ใส่โลงได้ใบเล็กเขาก็จะเอากระดูกเนี่ยมันเลาะรูดหนังออกอะไรเงี้ยแต่ที่ บ้านนี้จะไม่ทำ อือฮึ อืม

แต่ถ้าขึ้นมาเป็นกระดูกก็เอากระดูกมาเรียงให้เป็นตัว
ห้ามจองโรงศพก่อนตายจริงหรือไม่

ไม่จริงเพราะว่าที่บ้านเนี่ยลูกค้าเนี่ย

มาเตรียมโลงไว้แล้วก็ป๊าก็บอกว่า
ไปบอกว่าถ้าจะไปก็ให้ไปอย่างสงบ

ถ้าจะอยู่รอดก็ให้อยู่เลย

จนกว่าเขาจะได้ใช้ความเชื่อเนี่ย

ถ้าลูกหลานเตรียมฮวงซุ้ยไว้ให้

ทำแซกีไว้ให้ถือเป็นความกระตันยูอย่างหนึ่ง

เป็นร้อยปีแล้วแน่นอนนะครับว่า

ร้อยปีเนี่ยอยากรู้

ก็มีนะคะแต่แต่เราก็ยังแบบ

มันคือลูกค้าเรา หรือยังไง อย่างเรื่องแรก

ในสมัยที่เราย้ายมาอยู่บ้านเนี้ยแรกๆนะ
มันเป็นบ้านที่มีเจ้าของเก่ามาแล้วสองสามคนนะคะแล้วเราก็เป็น
เจ้าที่สามเข้าไปไปเซ้งตึกเข้ามาเพราะเราได้ติดริมถนนวันหนึ่งเขาก็แบบรีดผ้า ทำความสะอาดห้องอยู่ก็ได้เด็กยืนเด็กเดินอืมอืมอืม
ผ่านผ่านประตูอะค่ะก็แก๊กก็แก๊กแต่ปุ๊บเขาก็นึกว่า

ไม่ได้กลัว ไม่ไม่กลัว ชิลไม่กลัวกัน
แต่ก็ต้องบอกกล่าวเป็นการตักเตือน

ว่าอย่าเล่นจะทำงาน

เลยโทรลงไปหาข้างล่างบอก
เอ๊ะเมื่อกี้ลูกเขามีขึ้นมาหรือเปล่า

ก็ยังไม่รู้อีกแต่เรื่องมันไม่จบแค่นั้น

มีคนจากบ้านฝั่งตรงข้าม
เขาเห็นว่าจะมีผู้หญิงเนี่ย
ชอบมานั่งอยู่ตรงระเบียง
ระเบียงห้องที่เราเพิ่งย้ายกลับมาอยู่

ห้อยขาก็ใส่ชุดทั่วไปธรรมดามันห้อยขา

เหมือนสไตล์คนจีนที่จะมีลูกกงติดเต็ม

จนไปถามนู่นถามนี่เนี่ย

เนี่ยบ้านนี้เขามีเจ้าที่อยู่
เป็นต้นไม้อยู่ข้างบนดาดฟ้า

มีคนเข้าคนออก

ขึ้นยังไงมีดิน ก็มันมาได้ไงก็ไม่รู้แต่ในทุกครั้งที่แบบ

แต่ก่อนตอนที่หนูก่อนจะกลับมาอยู่บ้านนี้

ห้องว่างที่มีคนเล่าว่ามีชะนีผมยาวนั่งอยู่
ผู้หญิงสาวคนนั้นซึ่งก็ไม่รู้ว่าใคร

พอช่วงที่นอนไปเนี่ย ก็แบบไม่มีอะไรเพราะเราเป็นคนไม่กลัวผี
แต่บางครั้งนอนเนี่ยก็รู้สึกได้กลิ่นทูบกลิ่นกำยานแต่ไม่ใช่กลิ่นศพนะ
มันลอยติดจมูกจนวันที่ทีมงานเนี่ย
นี่หนูเพิ่งรู้พร้อมกับพี่มดดำกับพี่หนุ่มเลยนะ
ไปถ่ายทำเก็บที่บ้านหนูเพิ่งรู้จากปากพ่อหนูว่า ว่า
เคยมีสตรีนางหนึ่ง ผูกคอตายในบ้านหลัง ของเจ้าของเก่าๆ
และสันนิษฐานว่าจะเป็นห้อง ที่หนู อยู่ในปัจจุบัน ห้องที่เธอ นอน
ซึ่งห้องนั้นผ่านมาจนบ้านหลังนี้จะเกือบสิบปีแล้ว
ไม่เคยมีใครเข้าไปอยู่เลย
ท่านผู้ชมฮะเมื่อคนอยู่กับเห็นเรียกได้ว่าโลงศพน่าจะเป็นบ้านหลังสุดท้ายของคนเนี่ย
บางทีมันจะปลงไหมความรู้สึกมันจะเป็นยังไงหดหู่ไหม
แต่เขาเนี่ยมีดินแดนของเขา ชื่อว่าแดน ใช่

ตอนนี้เราก็อยู่ในพื้นที่ที่มันเป็นฮวงซุย
ที่ใช้สำหรับเอาโลงจีนเนี่ยมาฝั
ทียบง่ายๆเหมือนหมู่บ้านเลย
สุสานที่นี่จะลงท้ายด้วยเลขแปดทั้งหมด

ราคาจะสตาร์ทไม่ต่ำกว่าสามล้านห้าแต่อันเนี้ยเกิน
ศพของตัวพ่อบ้านเหล่านี้ที่ฝังที่เนี่ย
หลังจากที่เขาฝังเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็มีการไปเข้าฝัน
ว่าเขาอยากกินนู่นอยากกินนี่อะไรอย่างเงี้ย
คือผ่านมาให้เห็น หรือในบางครั้งเนี่ยก็ไม่ได้เห็นเป็นคำพูด
ก็คือมานั่งรออยู่หน้าบ้านหลังจากที่เขาเสียชีวิตใหม่ๆเป็นเป็นศพแรก